มาดูความพยายามในการแก้ไขปัญหา
ราคาอาหารแล้วก็ราคาเครื่องดื่ม
ขายเกินราคาในสนามบินกันบ้าง

ไปมาที่สนามไปสนามบินดอนเมืองมาก็

ราคาสินค้าจะต้องบวกภาษีบวกอะไรมูลค่า

กับข้างในสนามบินแล้วมันไม่ไม่ห่างกันเกินไป
แล้วเรารับได้ก็ซื้ออันนั้น

ดิฉันแก้ปัญหาโดยการรับประทานให้อิ่ม

วันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินลงพื้นที่

พบว่าก็ยังมีบางร้านค้าที่ขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยผู้บริหารสนามบินสุวรรณภูมิ
วันนี้ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบราคาอาหารแล้วก็ราคาเครื่องดื่มภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
พบว่าหลายร้านค้ามีการจำหน่ายอาหารและก็เครื่องดื่มในราคาที่สูงกว่าที่สัญญากำหนดไว้นะคะ
คือราคาขายสูงกว่าราคาอาหารในห้างได้ไม่เกินร้อยละยี่สิบห้า
จึงได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งกวดขันแล้วก็ดำเนินการกับผู้ประกอบการที่ละเมิดสัญญาค่ะ
ด้านพลเอกวิทยวัฒน์รัชตนันผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าขณะนี้
กรมการค้าภายในอยู่ระหว่างสรุปราคากลางอาหารแล้วก็ราคาเครื่องดื่มที่จำหน่ายในห้างทั่วไป
เพื่อนำมาเป็นฐานคำนวณราคาจำหน่ายภายในสนามบินทุกแห่ง
เงื่อนไขสัญญากับผู้ประกอบการที่จะสิ้นสุดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพัน
โดยกำหนดให้ผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารและก็เครื่องดื่มในราคาเดียวกันกับห้างทั่วไปค่ะ
ด้านนายศิโรธดวงรัฐผู้อำนวยการการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่า
หลังจากนี้จะเร่งดำเนินการปรับปรุงราคาแล้วก็ราคาอาหารแล้วก็ราคาเครื่องดื่ม
ให้ได้ตามกฎเกณฑ์ที่กำหนด
หากร้านค้าใดไม่ปฏิบัติตามภายใน เก้าสิบ วันก็จะถูกยกเลิกสัญญาโดยทันทีค่ะ